เมนต์เลยค่ะทั้งโชว์ร้องเพลงก็เป็นนะแอคท่าเล่นเปียโนก็เก่ง แล้ว ตามติดคุณพ่อเข้าสตูเลยหลายคนบอกอุ้ยแววศิลปินมาแล้วมา ได้พ่อแน่นอน ซึ่งพี่เป้บอกกับน้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐนะคะ โอ้โ ฮ อา อืม
บอกว่าการเป็นคุณพ่อลูกสองเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
เพราะว่ายิ่งตอนนี้น้องสองขวบเนี่ยซุกสนมากตามวัย
เรียนรู้มากขึ้นเห็นอันนู่นอันนี้อยากรู้มีคำถาม
ส่วนตัวแม้ว่าจะต้องเดินสายคอนเสิร์ตนะแบ่งเวลาจะไปเลย
ต้องให้ลูกให้เมียตอนนี้กาดอกจันทร์เอาไว้ก่อน
สองคนกำลังดียังไม่คิดจะมีลูกเพิ่มค่ะ อืม
มันมีทั้งความเหนื่อยแล้วก็มีความสุขไปในขณะเดียวกัน
ซนแบบ ซน ไม่รู้เขาได้ซนมาจากใคร

ตอนนี้ผมยังมีความสุขดีกับสองคนอยู่
ผมรู้สึกว่าการมีสองคนเรายังมีโอกาสได้ดูแลเขาอย่างใกล้ชิด
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมีสักสองคนตอนนี้ก็น่าจะโอเคน่าจะพอดี